ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลสืบเนื่องจากวัคซีนหรือเปล่านะ
แต่ผู้ชายคนนี้ฮะเขาเพิ่งไปฉีดเข็มสองสูตรไข้มานะครับ
แล้วจังหวะนี้ เขาน็อก น็อกแล้วล้มฟุบอยู่แถวที่ทำงาน
ที่โทรศัพท์นี่คือโทรศัพท์ไปหาภรรยาที่บ้านนะ ค่ะ

ใช่คือฟุบต่อหน้าเพื่อนไปเลยค่ะ
แล้วก็นอนฟุบไปเลยนะฮะ ค่ะ
นี่เพื่อนร่วมงานก็พยายามมาช่วยกัน
โทรเรียกเจ้าหน้าที่นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนะครับ

คือทางครอบครัวเขาก็ติดใจว่าเป็นเพราะว่าไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ตรงนี้ฮะช่วงชุลมุนวุ่นวายนะครับ
นี่เป็นโกดังเก็บของนะครับ
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีห้าโมงเย็นแปดตุลาคมครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยที่เห็นเดินโทรศัพท์ไปแล้วก็แบบท่าทางไม่ไหวแล้วล้มเนี่ยฮะ
ชื่อนายมโนสิทธิ์จันทราอายุยี่สิบหกชื่อเล่นชื่อนุกนะครับ
คือคุณนุ๊กเนี่ยจุกแน่นหน้าอกนะฮะ
ทีแรกก็เซไปพิงกล่องพัสดุก่อนก่อนจะไปล้มฟุบอยู่ตรงนั้นนะครับ
เพื่อนก็มาช่วยกันนะช่วยกันเรียกหนึ่งหกหกเก้าด้วยนะครับ
สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่โกดังตรงนี้นะครับอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะชื่อว่าคุณเป้ คุณเป้เนี่ยเป็น
คนที่พาคุณนุ๊กเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะฮะแล้วเนี่ยฮะเขาก็ชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุแถวนี้นะครับ
บอกว่าตอนนั้นเพื่อนก็ช่วยกันพยายามปฐมพยาบาลแล้วก็เรียกรถพยาบาลแต่ช่วงเกิดเหตุมันเป็นช่วงห้าโมงเย็นรถมันติดมาก
ก็เลยคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวจะไม่ทันการก็เลยตัดสินใจพานุกเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลเอง
ระหว่างทางเนี่ยนุกก็เพ้อตลอดทางนะฮะที่เพื่อนเขาบอกนะครับ แล้วมีลักษณะเหมือนแน่นท้องด้วยแล้วก็บอกว่ามองไม่เห็นอะไรเลยคือตาพร่าไปหมดแล้วนะครับ
มีช่วงหนึ่งที่แบบเขาหยุดไปครู่หนึ่ง สุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนมีสติขึ้นมา แล้วเรียกหาเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ชื่อช่างเอ็มนะฮะคือช่างเอ็มเนี่ยถ้าเห็นในคลิปเนี่ยฮะคือคนที่เดินคู่กันมานะ
แล้วเขาก็แน่นิ่งไปอีกจนรถไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ช่วยปั๊มหัวใจสุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิตแพทย์มาแจ้งบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ขั้วหัวใจแตก และขาดอากาศหายใจ ตั้งแต่ ตอนอยู่บนรถแล้ว
คือทางเพื่อนบอกว่าก็ยอมรับว่าสองจิตสองใจเลยตอนนี้
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าสูตรไข้
ฉีดมาได้สองอาทิตย์นะฮะเสร็จแล้วก็มีอาการแบบนี้
ส่วนช่างเอ็มที่พาเพื่อนไปโรงพยาบาลด้วยบอกว่าเสียใจมาก
รู้จักนุ๊กมาหลายปีไม่เคยเห็นเจ็บป่วยอะไร
วันเกิดเหตุอยู่แน่นหน้าอกปวดท้องเหงื่อออกเต็มไปหมด
รีบพาไปนั่งพักเปิดพัดลมให้อาการไม่ดีขึ้น แล้วหายใจแรงขึ้น
ตอนพาไปโรงพยาบาลก็พยายามเรียกชื่อให้ได้สติตลอด
เชื่อว่ายังไงเผื่อเขาจะฟื้นคืนสติกลับมาได้
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ทันจริงเสียชีวิตฮะ
ทางแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันหยุดไหมอะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่ไม่ใช่เพราะว่าผมก็ขับรถทั้งโค้งทั้งอะไรมันก็เยอะก็เลยพากัน ไปแล้วก็แค่นั้นก็รู้แค่นั้นแล้ว
แล้วพอหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะปั๊มแบบช่วยช่วยชีวิตอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ถ้าหลักการแพทย์เนี่ยถ้าครึ่งชั่วโมง
ผมตัวผมก็อยากรู้ ผมจะได้ ตัดสินใจได้ว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดี
แต่ว่าคุณนุ๊กเขาไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเป็นสูตรไข้
เนี่ยฉีดมาได้สักสองสัปดาห์แล้วนะ
นี่ภรรยานะฮะที่เล่าให้เราฟังนะครับ

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดสงขลา
คือครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้ที่เสียเสาหลักไปนะครับ
ถึงไปกระตุ้นทำให้เส้นเลือดหัวใจของสามีเนี่ยมีปัญหา
อย่างที่หมอบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากโรคหลอดเลือดแดงใหญ่

ตรงนี้นะฮะภรรยาบอกว่าเธอกับสามีไปฉีดวัคซีน
เป็นสูตรไข้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เสียชีวิตเนี่ยคือแปดตุลาคม
ทีนี้ตอนที่ฉีดไปเนี่ยยี่สิบสี่กันยายนเนี่ย
หลังฉีดสองสามวันแรกมีไข้ก็ซื้อยาพารามากินก็หายนะ
ก่อนจะมีผื่นขึ้นตามตัวซื้อยามาทาทีนี้มันไม่หาย
แล้วมีพวกปวดขาปวดกระดูกปวดข้อ
แต่สามีไม่ยอมหยุดงาน
บอกว่าสามียังไม่ผ่านโปรเลยไม่อยากหยุดงาน
กล้องวงจรปิดเนี่ยเธอบอกที่เห็นสามีเดินคุยโทรศัพท์มาเนี่ยคือคุยกับเธอ
โทรมาหาเธอบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ซึ่งขอยืนยันว่าสามีไม่เคยมีโรคประจำตัวนะฮะ
ก่อนจะเสียชีวิตเหมือนกับมีการพูดเป็นลางอยู่
บอกถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยช่วยดูแลลูกให้ดีนะ

เรากังวลตรงนี้เราก็เลยเป็นกังวลว่าโหสงสัยไม่ได้ในแน่เลยเพราะแฟนมันเสียชีวิต๒อาทิตย์ต่อมา